ทีนี้ไปดูความทุ่มเทของสาวคนนี้หน่อยนะคะธาตุแมว
ทุ่มเทเพื่อฝึกเจ้าแมวสองตัวนี้ให้ลงไปเล่นในฝาชี
ดูสิว่าความพยายามในการฝึกของเธอนั้นจะสำเร็จหรือไม่ค่ะ

แมวมันเก่ง มันฉลาดนะคุณแต่เขาทุ่มเทในการฝึกซ้อมมากเหมือนกันเนาะ
คุณดูดิคุณเคยฝึกแมวแล้วแบบทำอะไรให้ดูเป็นตัวอย่างไหม?
เท่าที่เลี้ยงมาผมไม่เคยฝึกมันนะ

ทำอะไรดีเป็นตัวอย่าง อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

กว่าจะสอนแมวได้มันไม่ได้ง่าย
เพราะว่าแมวกับหมาไม่เหมือนกัน
วิธีการสอนแมวเราต้องอดทนมากนะคะ
เป็นแมวดำขาวชื่ออ๋อเจ้าเจ้าหนวดเนี่ยเป็นแมวสีดำขาว
ส่วนไอ้เจ้าคอฟฟี่เนี่ยเป็นแมวขาวจุด
มันจะมี นี่นี่เห็น ไหมลายมันจะคล้ายๆ กันหน่อย เออ เรียกยาก เห็นไหมเออดำเยอะกว่าขาวเนี่ยชื่อเจ้าหนวดดำ
แล้วเจ้าคอฟฟี่ก็คือเป็นตัวขาวลายดำ
ซึ่งแมวสองตัวนี้จริงเป็นแมวจรจัดที่เขาเก็บมาเลี้ยง
เธอก็เลยฝึกเคยสอนอะไรอย่างนี้นะคะ
ไปดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันก็น่ารักมาก
บอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์น่ารักมากจริง